ใครอยากจะพาแม่ไปดูดาวบนท้องฟ้าแล้วก็
วันนี้เป็นโอกาสดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางเพจของสถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยนะคะได้โพสต์เอาไว้บอกว่า
คืนนี้จะมีฝนดาวตกวันแม่ร่วงหล่นลงมาค่ะ
อยากจะไปดูติดตามรายละเอียดกันเลยกับชิสามาแชร์
ได้นะคะในแฟนเพจสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติไปดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะ
ทางเพจได้โพสต์ไว้ว่าคืนนี้คืนวันแม่สิบสองสิงหาคมช่วงห้าทุ่มจนถึงรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้
เนื่องจากว่าช่วงดาวตกที่เกิดในระยะนี้เนี่ยนะคะจะเกิดช่วงกรกฎาสิงหาคม
แต่จะตกเยอะหน่อยช่วงวันที่ สิบสอง สิบสาม สิงหานี่ไง ตรงกับวันแม่พอดี นะ อ๋อพอดีเลย
ซึ่งดาวตกนี้นะคะจะมีการกระจายอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่อีสานบ้านเรานี่แหละ
แล้วคืนนี้ช่วงประมาณสักห้าทุ่มเริ่มดูได้แล้ว
แต่จะเห็นชัดเห็นเยอะที่สุดก็คือช่วงประมาณตีสองของคืนนี้นะครับ
ว่าจะมีอัตราตกเฉลี่ยสูงสุดหนึ่งร้อยสิบดวงต่อชั่วโมง
อธิษฐานทิ้งไว้เลยแล้วกันอยากจะให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ดาวตกร่วงลงมาคุณก็อาจจะสุขสมหวังอันนี้เป็นความเชื่อนะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาไร้แสงจันทร์รบกวน

ฟ้าโปร่งนะคะเมฆไม่ปกคลุม
ก็แนะนำว่าถ้าจะชมนะคะคนที่อยู่นอกเมือง
บริเวณที่ไม่มีแสงไฟรบกวนเนี่ย
จะเห็นได้ชัดแล้วดูด้วยตาเปล่าก็ดูได้ด้วย
วิธีการคือนอนลงไปกับพื้นเลยอะ นอนราบไปเลย
แล้วเงยหน้าขึ้นไป เออจริง มันจะได้ไม่เมื่อยเลย
ถ้าคุณยืนแล้วเงยหน้าคุณจะเมื่อยมันเมื่อยคอไง
ถูกต้องเลยเพราะกลางคืนแล้วด้วย งั้นชิสาคุณบอกอีกทีได้ไหม
วันวันนี้กี่โมง วันนี้เลยวันนี้คือดูได้ตั้งแต่ห้าทุ่ม
แต่ว่าจะเยอะหน่อยช่วงประมาณตีสองนะคะก็ติดตามได้
แต่ถ้าหากว่าใครไม่สามารถดูนอนรอดูได้เนี่ย
แล้วก็เดี๋ยว สิบหกถึงยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์
เขาน่าจะมีเรื่องราวของดาราศาสตร์มาให้ดูกันเยอะแยะมากมาย
อันนี้ก็เอามาฝากกันเผื่อว่าใครอยากจะพาคุณแม่ดูดาวคืนนี้ค่ะ
เขาบอกว่าขออธิษฐานอะไรตอนที่มีฝนดาวตกแล้วมันจะเป็นจริง
ใช่นอนดูข้างคุณแม่แล้วก็อย่าลืมบอกรักนะ
บอกรักคุณแม่แม่จ๋ารักแม่จังแต่ตังค์หนูหมด
นะคะ สั้นง่ายเอาเป็นว่าบอกรักคุณแม่แล้ว